ช่วงนี้ก้าวเข้าสู่หน้าร้อนแล้วคุณผู้ชมบางที่ฝนตก
ก็อาจจะมีฝนบ้างใช่ไหมมีพายุบ้างประปรายนะคุณผู้ชม
แต่ว่าต้องบอกว่าหน้าร้อนเนี่ยมันร้อน
หลายคนอย่างจักรแร้เปียกคนข้างคุณ
เดินออกออกนอกตึกออกนอกบ้านโอ้โหร้อนไปหมดเลยทำยังไงดี

ให้มันสบายบางคนตัดผมรับหน้าร้อนเป็นผมสั้น
สัตว์เขาก็ร้อนเป็นเหมือนกัน

เลี้ยงสุนัขโอ้โหสุนัขขนยาวมันจะต้องร้อนแน่
พาน้องไปตัดขนซะหน่อยดีกว่าค่ะเผื่อน้องจะถูกใจ
ตัง นั่งอายอะไรอะ
ตัดขนเสร็จแล้วนั่งก้มหน้าอย่างเดียวเลยไม่มองอะไรเลย

น้องใบตองครับไอ้ที่เห็นเมื่อสักครู่นั้นมันหมาเหรอฮะ
เนี่ยตัวนี้ ตัวเดี๋ยวตัวเดียวกันเหรอ?
ตัวนี้ อุ้ยคุณมันมันมันมีชื่อไหม
ตัวนี้มันมีชื่อชื่อว่าเจ้ากระตัง
กระตังเนี่ยเป็นสุนัขพันธ์ผสมเพศเมียค่ะ

คือเจ้าของเขาบอกว่าเออช่วงนี้มันหน้าร้อน
น้องเนี่ยอยู่บ้านขนรุงรังมันน่าจะร้อนเหงื่อออก
ก็เลยเอาน้องมาให้ช่างเนี่ยอาบน้ำแล้วก็ตัดขนซะหน่อย
จะได้สบายขึ้นเพราะว่าน้องเป็นสุนัขพันขนยาว

เมื่อกี้น้องยังดู ร่าเริงอยู่เลย นะคะ อายเห รอ
น้อง บอกว่า ทำไมตัดอะไรไม่ปรึกษา ทำไมตอนนี้
น้องไม่ได้อยากได้ทรงนี้หรอคะ

ดูแววตาแอนมีรอยยิ้ม

ไม่กล้าแม้แต่จะลุกคุณเห็นไหม

มันเป็น ที่มาของคำ ว่า หมา นั่งอาย อะไรอะ ตัด
หงอย หงอยมากหงอเลย

คุณคือจริงเอาจริงนะ เป็นอะไร
สุนัขคุณคิดว่าคุณไปตัดขนมัน
แล้วมันจะไม่รู้สึกอะไรไม่ใช่นะคะ

ถ้าขนมันเปลี่ยนหรือว่ามันไปตัดอะไรของมัน
มันจะมีความไม่มั่นใจในตัวเอง

มันขาดความมั่นใจในตัวเองไปนะคะ
จะตัดขนถามน้องก่อนนะ

มีไหม สิ่งที่คิดกับสิ่งที่เป็น

อยู่ เสร็จ พอหลังตัด โอ้หน่อยเลยทีเดียว
กระตังนี่มันคงคิดนะว่าทำอะไรผิด
ทำไมต้องลงโทษลงทันกันแบบนี้
ฉันผิดตรงไหนกระตังลูกเดี๋ยวมันก็ยาว
เดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ยาว
เดี๋ยวที่ว่านี่มันกี่เดือนล่ะคุณใบตอง

เดี๋ยวจะบำรุงเดี๋ยวจะ แม่จะพาเก็บตัวอยู่บ้าน
รอจนกว่าขนจะยาวออกมานะลูกนะ
เอ็นดูคือคนที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยสุนัขก็จะรู้ดีอยู่แล้วว่า
เวลาเรานำสุนัขไปอาบน้ำตัดขนเนี่ย

ให้มันสวยงามแต่ถ้าคุณไปถือวิสาสะ
ตัดขนมันแบบเกลียนอะมันจะไม่ชอบค่ะคุณดิฉัน
เคยเลี้ยงสุนัขค่ะโกนโกนขนมันเลยค่ะ อาการเดียวกันเลยเหรอคะ เป็นไง แล้วมันเป็นยังไง ลักษณะอย่างนี้
ริงนะบางทีมันก็ไม่รู้ตัวเดี๋ยว ไอ้แลบลิ้นอย่างเมื่อกี้ไม่น่าเป็นสุนัข สุนัขสุนัขหน่อย มันจะอายจริง ก็ดูแลกันให้ดีแล้วกันนะ
ก็เลยต้องใส่เสื้อให้มันจะไม่อาย ความน่ารักแบบนี้มีให้ดูกันในทุกเช้านะครับ